ส่วนลุงศักดิ์ลุงศักดิ์เข้ามอบตัวแล้วนะแต่เป็นคดีหมิ่นประมาทนะครับ
นะฮะสีหน้าสดใสบอกไม่หนักใจพร้อมสู้ทุกคดี
นายวิรวิทย์รุ่งเรืองสิริผลนะครับหรือว่าลุงศักดิ์
แล้วก็นาย ภัทรพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสภอ่าวนางจังหวัดกระบี่ครับ
ไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีหมินประมาท
นายเสกสกลอัตถาวงหรือแลมโบอีสาน

ช่วงการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่กระบี่เมื่อ
เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนู่นแหละฮะโดยมีแฟนคลับของนายวิรวิทย์นะครับ

หลังจากสอบปากคำพิมพ์ลายนิ้วมือนานประมาณสองชั่วโมงครับ
นายวีรวิทย์ทำเรื่องยื่นขอประกันตัวในชั้นสอบสวน

โดยนายพัทรพงศ์ทนายความเปิดเผยบอกว่า
คดีนี้นายวีรวิทย์ให้การปฏิเสธ
เพราะการที่นายวิลวิทย์นำคลิปที่นายเสกสกลถูกทำร้ายมาโพสต์เนี่ยนะ
เป็นคลิปจากสำนักข่าวที่ประชาชนทั่วไปก็เห็นอยู่แล้ว
ส่วนการพูดแสดงความเห็นที่นายเสกสกลอ้างว่าเขาเสียหายเนี่ย
เป็นการแสดงสิทธิของบุคคลตามรัฐธรรมนูญครับ
ขณะที่นายวีรวิทย์ครับบอกว่า
เขาไม่ใช่คนขี้ขาดนะพูดจริงทำจริง
เรื่องคดีเขาบอกเขาไม่หนักใจเลยสู้ทุกคดี
ส่วนที่มีอดีตนักมวยมาท้าตีท้าต่อยกับเขา

แต่อยากจับมือกับนายศรีสุวรรณนะ
และชวนจัดมวยนัดพิเศษหารายได้ช่วยคนจนครับ

ถ้าคุณศรีสุวรรณคุณร้องกับนักการเมือง
เปรียบเสมือนมวยถูกคู่
แต่ท่านไปร้องกับพี่น้องประชาชนที่ไม่รู้กฎหมาย
แล้วยัดคดีความเหล่านั้นท่านไม่แมน

ผมฝากฮะด้วยความเคารพคุณศรีสุวรรณ
ร่วมกันเถอะครับ จัดมวยแมตช์พิเศษ
ช่วยเหลือพี่น้องฝนตกน้ำท่วมลำบากอยู่นี้ คุณผู้ชมครับใน
วีรวิทย์ยังชี้แจงเรื่องเงินบริจาคว่ามียอด
บริจาคเข้ามาหนึ่งล้านหนึ่งแสนไม่ใช่หกล้าน
มีสลิปการโอนเงินสี่ร้อยหน้า
มีคนบริจาคตั้งแต่ หนึ่ง บาท สิบ บาท

ค่าทนายความค่าเดินทางไปสู้คดี นะครับ
สื่อมวลชนแขนงไหนอยากจะเห็นบัญชีเนี่ย
ขอมาเลยเขาบอกเขาพร้อมจะเปิดให้ดูครับ